ไม่ทราบว่าเขาจะให้ช่วยอะไร เอางี้ไหมฮะเดี๋ยวผม
เชิญคนที่มีความรู้ทางด้านศัยศาสตร์แล้วก็สามารถสื่อสารได้
ได้ลองมาเปิดใจคุยกันให้เขาเป็นคนคุยกันนะดีไหมฮะ เป็นคุณอุ๋มอิ๋มนะครับถ้างั้นเชิญคุณอุ๋มอิ๋มเลยนะฮะเชิญครับเชิญครับ เนี่ยเขาจะมาแล้วเนี่ย อะอุ๋มอิ๋มนั่งนี่เลยฮะ ได้ได้ดีค่ะ อันนี้เขาจะมาจริงๆใช่ป่ะ ปล่อยเขามาเลย
ถามทางคุณอุ๋มอิ่มนิดนึงนะฮะ ค่ะ

เชิ้ตอะค่ะแล้วก็ใส่กางเกงยีน ครับ

แสดงว่าที่เขาเข้ามาที่นี่ที่นี่มีเจ้าที่เจ้าทางอันนี้ถามแบบตรงไปตรงมา

เขาขอเจ้าที่กันตั้งแต่เขาเข้ามาในสตูแล้วค่ะ

คือเขาตั้งใจมาที่นี่เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยว นะฮะเดี๋ยว ขอขออนุญาตใช้เวลากับทางน้านิดนึงเขาอยากมาออกรายการนี้เหรอ
น้าปล่อยมาเลย อะน้าเชิญฮะ หญิงจ๊ะ
อยากพูดอะไรพูดเลย เดี๋ยวพี่ดูแลน้าให้
เป็นห่วงด้วยค่ะ อยาก
คุยอะไรอยากพูดอะไรพูดให้จบวันนี้

น้องหญิงมีอะไรที่ต้องการไหม

ไงลูก มีอะไรที่คุณพ่ออยากพูดพูดได้นะคะ อิ่มเชื่อว่า หนูไม่เชื่อพ่อ

นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้ผ่านร่างของญาติพี่น้องทุกคนด้วยซ้ำค่ะ
อิ๋มบอกน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้ผ่านร่างญาติพี่น้อง

ฮะ ยายพ่อซอยหยัง
บ่ช่วยตามคดีให้หนูแน่เด้อ
เฮ็ดหนูมันฆ่าหนู

คือด้วยความที่ผ่านมาเยอะอะค่ะพอเราเป็นดวงวิญญาณแล้ว
ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าพลังงานแต่ละอย่างเนี่ย มันจะ น้อยลง เดี๋ยวพ่อจะตามคดีให้
นี่เขามาได้ขนาดนี้นี่คือพระอาจารย์ช่วยเยอะหลวงพ่อช่วยดัน

ช่วยหนูทีหนูทรมาน
อยากได้อะไรไหมอยากจะได้จะให้คุณพ่อใส่บาทไปให้
ภาพมันขึ้นไม่ไหว ดูแลแม่แทนหนูที หนูสงสารแม่หนู ไม่มีใครดูแลแม่หนู
คือเขาทำงานเท่าไหร่เขาก็ให้แม่ดูแล ตลอดนะคะ อ๋อเหรอ
เขาตัดสินใจทิ้งทุกอย่างก็เพื่อแม่

มันฆ่าหนู มันฆ่าหนู

เดี๋ยวพ่อจะตามให้เรื่องคดีไม่ต้องกลัว

บุญอะไรไปให้ไหม ไม่อยากได้หนูอยาก

ดูแลแม่แทนหนู ดูแลน้องแทนหนูหญิงจะไป
หญิงจะไปในภพภูมิใหม่หรือยัง

ทำทุกอย่าง เห็นมันทำทุกอย่าง แล้ววิญญาณทุกวันนี้นางอยู่ไหนอะหนูวิญญาณหนู

หนูไปไม่ได้

หนูไม่อยากไป หนูกลัวพ่อ
พ่อไม่ต้องโทษตัวเองนะไม่ต้องโทษ
ทำไมแสดงว่าพ่อกับเขามีปมอะไรกันหรือเปล่า

ก็พ่อจะโกรธให้เขาว่าเขาพูดไม่ค่อยเชื่อ

อย่างนั้นพ่ออโหสิกรรมให้นะลูก
น้องหญิงไปนั่งนั่งนี่นะนั่งเก้าอี้นะน้องหญิงนะ

ต้องการอย่างเดียวคือให้คดีลุล่วงด้วยดีถูกไหมครับ

อะไรกินไหม หิวอะไรไหมลูก ไม่แม่
พี่ขออนุญาตถามน้องหญิงหน่อยก่อนน้องหญิงจะไปนะ
เหตุการณ์หลังจากที่น้องหญิงถูกจับตัวไปเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย

ไม่เคยเจอวิญญาณที่มีพลังขนาดนี้

หนูจะตามเอามันให้ถึงที่สุด
หญิง หนูจะฆ่ามัน